พาไปดูที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะน้ำ

แต่ว่าพอน้ำมันคลี่คลาย

เขาต้องใช้สลิงขึง

ต่างเนี่ย ใช่ค่ะเป็น สภาพแบบนี้ ถนนมันถูกตัดแล้วนะ แต่ว่าชาวบ้านจำเป็นต้องข้ามไปข้ามมา

เป็นสลิงที่ชาวบ้านเขาเอามาใช้ในการดู

ใช่ค่ะ เอาจริงนะคือเนี่ยต้องเกาะเกาะเกาะแล้วก็ข้ามแบบนี้

คือถนนตรงนี้มันยังทำไม่ได้ไงน้ำมันยังหลากอยู่เลยนะฮะ

นี่นักข่าวก็ไปถามพี่ลำบากไหมลำบากสิ

อันนี้ต้องส่งมีตะก้าอันหนึ่งนะ
เพื่อที่จะใส่ของแล้วก็ข้ามฝั่งมา
ซึ่งจุดตรงนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักเลยนะ
ชาวบ้านสิบเจ็ดครัวเรือนห้าสิบกว่าคน

ก็ต้องเอาสลิงมาขึงกับเสาไฟฟ้าลำเลียงอาหาร

ชาวบ้านเขาก็ต้องไต่สลิงแล้วก็ข้ามห้วยมาแบบนี้
บางทีเขาเลี้ยงวัวอยู่ใช่ไหม
เขาปล่อยเอาไว้ในไร่อีกฝั่งหนึ่ง
เวลาจะไปดูว่าเอ๊ะวัวฉันยังอยู่ดีหรือเปล่า
เอาต้องเกาะสลิงมาเอาอาหารใส่ตะก้า
แล้วก็ส่งกันผ่านทางสายสลิงตรงนี้
โดยประหลัดจังหวัดตากเนี่ยนะคะ ปลัดสวนิตสุริยกุลณอยุธยา
สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบซ่อมแซมถนนให้เร็วที่สุดเลย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่อำเภอเมืองตากดูแล
ส่งทั้งอาหารทั้งน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพต่าง
ให้กับชาวบ้านทั้งสิบเจ็ดครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ
จนกว่าจะซ่อมถนนแล้วเสร็จนะคะ